ระบุรีค่ะเตือนภัยกันก็แล้วกันนะคะ
เตอร์ไซค์ที่ว่าคล่องตัวเวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะขับขี่ไปทางไหนเนี่ย
มองให้ดี มองให้ถี่ถ้วนอย่างน้อยมองสักสองรอบก่อนครับ
เพราะว่ามีมอเตอร์ไซคันนึงนะคะพยายามจะขี่เลี้ยวเปลี่ยนเลนนะคะ
แต่ว่ามันกระทันหันแล้วพอดีมีรถบัสเขาขับตามหลังมา
เขาเบรกไม่ทันนะคะพุ่งชนเข้าไปเต็มแรง
ลากทั้งคนขี่ลากทั้งมอเตอร์ไซค์ไปไกลเกือบห้าสิบเมตรอะค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอาจจะดูไม่ทันแต่มันแค่แป๊บเดียวจริงเลยนะคะ
คือมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยเห็นไหมเหมือนเขาจะเปลี่ยนเลนจากทางซ้าย
เบี่ยงออกมาทางขวาเป็นแนวเฉียงแล้วรถบัสเขามาเลนของเขาเนี่ยครับ
เบรกไม่ทันจริงอะค่ะชนเข้าไปเต็มแบบ
ไม่ทันได้เหยียบเบรกเลยแล้วลากไปประมาณสักสี่สิบเมตรได้อืม

คงไม่ต้องถามนะคะว่าคนขี่เป็นยังไง

คนขี่รู้สึกจะอยู่เข้าไปใต้ท้องรถหรือเปล่า
เสียชีวิตเลยค่ะแล้วคนขี่เป็นคุณป้าวัยหกสิบปีแล้วค่ะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะเจ็ดโมงครึ่ง

ถนนตรงนี้คือถนนสายหน้าพระรานบ้านครัวนะคะ

ถ้าดูกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ก็คืออย่างที่บอกค่ะ

แล้วรถบัสก็คือมาในระยะกระชั้นชิดมาก

รถบัสเนี่ยบรรทุกพนักงานโรงงานมาเต็มคัน
แต่ว่าพนักงานโรงงานหรือว่าคนที่อยู่ในรถบัสเนี่ยก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ

แต่คุณป้าแกเนี่ยคือเสียชีวิตเลยทันที
เอาเป็นว่าเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็แล้วกันนะคะ
เลี้ยวกลับรถตัดเลนไม่ควรอยู่แล้วเนาะ

กลับรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกจากซอยเปลี่ยนเลน

จังหวะรถใหญ่การเบรกมันกระชั้นชิดอย่างนี้มันเบรกไม่ทันหรอก